ทุกคุณผู้ชมครับวันนี้๑๑สิงหาคมนะครับ
พรรคของบิ๊กป้อมก็คึกคักเป็นพิเศษแล้วครับเพราะว่ามีบุคคล

รวมทั้งบิ๊กตู่แล้วก็บิ๊กป๊อกด้วย
พี่น้องสามปอนะฮะ

ช่วงเช้าวันนี้นะครับที่มูลนิธิป่ารอยต่อห้าจังหวัดนะครับ

สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมาทักทายผู้ที่เข้ามา
วยพรวันคล้ายวันเกิดนะฮะ
อายุครบเจ็ดสิบแปดปีวันนี้นะครับ มากัน

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรี
วันนี้ก็เดินทางมาตั้งแต่แปดนาฬิกานะครับ
นำกระเช้าดอกไม้มามอบให้เป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นำโมเดลม้าหมุนแปดตัวสีฟ้ามรกตแบบไขลาน
นี่นะฮะนี่นักข่าวก็แม่เห็นไหมฮะเกือบจะถ่ายไม่ทัน

อันนี้เราหมุนเองนะนี่ นี่ฮะโมเดลม้าหมุนสื่อความหมายชัยชนะแปดทิศ ใช่ค่ะ
เลื่อนหมุนทุกตำแหน่ง ให้มีความสุขแบบไม่มีที่สิ้นสุด อืม
นี่นะฮะ จากนั้น ก็มีการรับประทานอาหารเช้าร่วมกัน
เป็นการส่วนตัวของพี่น้องสามปอนะครับ
แต่ว่าในห้องก็มีประธานวุฒิสภานะครับ
นายพรเพชรวิชิตชนชัยที่มาร่วมรับประทานอาหารด้วยเนี่ย
นะครับไม่มีอะไรมากมายกว่านั้นเป็นพิเศษ
ก่อนที่บิ๊กตู่จะเดินทางกลับนะครับผู้สื่อข่าวก็พยายามขอให้ถ่ายรูปร่วมกัน

นี่ฮะ หรืออวยพรวันเกิดกันว่าอย่างไรบ้าง
บิ๊กตู่ไม่ได้ตอบนี่ยิ้มหน่อยนึง แล้วก็เดินไป ยิ้มเดินไปเลย
พลเอกอนุพงศ์นะครับก็พยักหน้าแทนการตอบคำถามนะครับท่านผู้ชมครับ
เกี่ยวกับความหมายของโมเดลม้าหมุนที่นำมามอบให้กับพลเอกประวิทย์ในวันนี้นะฮะ
มีความสุขไม่เคยหยุดใช่ไหมคะ อ๋อโอเคใช่
อันนี้นักข่าวถามหมายถึงความหมายนะความหมายของโมเดล ม้าหมุน แปดทิศนะฮะ
ก็มีพักการเมืองนะฮะแกนนำพักการเมืองต่างนะครับ
บุคคลในแวดวงราชการหรือว่าทหารที่มาอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับบิ๊กป้อมเยอะแยะนะฮะ
แล้วนั่นฮะเห็นไหมฮะนี่บิ๊กตู่เดินมาสวนกันอยู่หน่อยนึง
พี่เต้พี่เต้มงคลกิจสุขสินทรานนท์

อดีตสสหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
มีคุณสุรทินพิจารณ์หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปไตยใหม่
ผลเอกธวัชชัยสมุทรสาครสวนะครับ
พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ แล้วก็มีพรรคภูมิใจไทย
นะครับคุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย

คุณชาดาไทเศษนะฮะที่เป็นแกนนำพักนะครับ
แล้วก็นั่นนะฮะคุณชัยชนกชิดชอบลูกชายคุณเนวิน
ลูกชายของคุณเนวินก็มาด้วยนะฮะ
นำแจกันดอกไม้มาอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับบิ๊กป้อมนะฮะนี่
คนเขาก็ไปมองถึงยันแก้วน้ำอะ
บอกวิชาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยบนโต๊ะเนี่ย

หนูก็ดูเหมือนกันแอบส่องเขาทานอะไร